แฉขบวนการตบทรัพย์และคนที่อยู่เบื้องหลัง
เพราะว่าถูกเรียกเก็บเงินเขาเรียกว่าค่ายุติธรรม
ค่ายุติธรรมนี้สิบล้านบาทฮะ
หลังจากถูกแจ้งข้อหาคดีฟอกเงินต่อเนื่องมาจาก
นี่คือคุณปราบประดนหรือว่าคุณปราบสุวรรณบางครับนัก
ดารานักแสดงชื่อดังเข้าร้องขอความเป็นธรรม
กรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็เปิดเผยกับสื่อมวลชน
กรณีที่โดนเรียกเอาทรัพย์สินหรือตบทรัพย

กับเขาเมื่อห้าเดือนก่อนแต่จนถึงปัจจุบันไม่มีความคืบหน้าใดทั้งสิ้น
แต่ผลทางคดีนะครับกระทบต่ออาชีพการแสดงในวงการบันเทิงของเขา
ย้อนกลับไป สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้วครับ นะครับ
แฟนสาวของคุณปราบเนี่ยถูกดำเนินคดีในข้อหาช่อโกง
ต่อมา ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเพื่อนของแฟนได้รับการติดต่อจากทนายความชื่อย่อฮอนกฮูก
คือเขาบอกว่าอ้างเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีนัดพบกันที่ร้านแห่งหนึ่ง
และมีการพูดคุยเรียกเงินสิบล้านบาทเพื่อช่วยปรับสำนวนคดี
โดยแจ้งว่าเป็นราคาของความยุติธรรมนะครับ
จากนั้นนะครับเขาก็ บอกว่าคุณปราบกลับไปคิดดูก่อน
ต่อมาเพื่อนของแฟนเนี่ยแชทมาหาเขาอีกนะครับ
เขาไม่ตอบแต่คุณป่าบอกเก็บไว้หมดแล้วไว้เป็นหลักฐาน
กระทั่งวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาก็ได้รับทราบข้อหาตามขั้นตอนครับ
ชิดทุกคนเพื่อช่วยเหลือน้องเนี่ยเพื่อจะผ่านไปทางผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาของเลขาท่านนี้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่า
เลขาเป็นคนมาเรียกตบทรัพย์ผมหรือมีความเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีนะครับ
ผมเพียงแต่บอกว่า คนที่มาเรียกตบทรัพย์ผมเป็นที่ปรึกษาของเลขาท่านนี้
ส่วนท่านเลขาเองหรือรัฐมนตรีจะรู้เห็นหรือรับทราบเรื่องหรือไม่

คุณปราบย้ำว่ากรณีที่คดีไม่คืบหน้าเนี่ยอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่า
จึงเก็บหลักฐานการพูดคุยนะครับแล้วก็การพบกันทั้งหมด
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้ติดต่อหาทนายนกฮูกนะครับ
หอนกคู่กันนะนะชื่อย่อที่ถูกอ้างถึงเจ้าตัวยอมรับว่า
เคยนัดคุยปรึกษาทางกฎหมายกันจริงเพราะเพื่อนของแฟนคุณปราบนะครับ
ติดต่อให้มาช่วยทำคดีในฐานะทนายความส่วนเรื่องเงินที่ตกลงกันคือค่าทนายความ
แต่ไม่ได้ระบุจำนวนนะครับย้ำว่าไม่ได้อ้างถึงรัฐมนตรี
หรือเลขารัฐมนตรีและไม่เคยพูดถึงราคาของความยุติธรรม
เรื่องนี้สงสัยต้องขยายผลกันต่อครับ